อดส่องดูแลบ้านของคุณด้วยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้านไหม
พูดแล้วก็น่าจะเดากันออกว่ามันหมายถึงงู
ช่วงนี้งูบุกบ้านเยอะมากคุณผู้ชมแล้วงูที่มาบ้านหลังนี้ที่จังหวัดตากฮะ
ตัวยาวถึงห้าเมตรอะ ไม่ใช่แค่ท่าทางที่มันดุร้ายและขนาดที่มันยาวขนาดนี้ด้วยนะ
แต่มันยังมาพร้อมกับท่าทางแปลกเหมือนกำลังตามหาอะไรด้วย
ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะยาวจะใหญ่จะน่ากลัวขนาดไหนค่ะ
ค่อยไปนะคะย่องไปเบาไปที่บ้านหลังนึง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องบึงรถมาดังที่เกิดเหตุเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านได้แจ้งขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยจับงูขนาดใหญ่ที่บุกมาในบ้านหน่อย
พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็เอาล่ะอุปกรณ์พร้อมมือเจ้าหน้าที่ก็พร้อมเพรียงกันค่ะ
มาที่จุดแห่งนี้แล้วก็นี่เลย
คว้าหมับหนีบคองูจงอางออกมาได้

ค่อยค่อยเพราะว่าตัวมันใหญ่มากนะ
น้ำหนักมันก็เยอะแล้วมันก็ซ่อนตัวอยู่ใต้กองเศษไม้เนี่ยมันก็

ก็ต้องจับมันด้วยความระมัดระวัง

ก็พบว่างูจงอางตัวนี้เป็นงูตัวเมีย

ลักษณะมันเนี่ยเออมันจะดูดุร้ายกว่างูทั่วไป

เจ้าหน้าที่เขาเชี่ยวชาญเขาก็จะดูงูออกดูงูเป็นใช่ไหมคะ
เขาบอกว่างานนี้ดูเหมือนเป็นงานยากนะ
แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพี่กู้ภัยเขา
สุดท้ายอะจับมาได้เรียบร้อย

นานทีเราจะเจองูห้าเมตรที่เราอ่านกันมาใช่ไหมคะ

ก็มีการสันนิษฐานกันว่า

คาดว่ามันน่าจะมาตามหาตัวผู้

จะจับงูจงอางเป็นตัวผู้
ความยาวก็เท่ากันนี่แหละห้าเมตรได้

เขาก็เลยคิดว่ากลับไปสู่ธรรมชาติแล้วเหรอเออ

ไอ้เมียเนี่ยหายงอนแล้วก็เลยออกมาตามผัว

พี่กู้ภัยเขาก็มาช่วยเหลือกันได้อย่างเรียบร้อย

ว่ายังไงก็แล้วแต่สอดส่องแวดล้อมบริเวณบ้านให้ดีนะคะ
ถ้ามันรกรุงรังเนี่ยก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
ไม่อย่างนั้นบางทีเผลอเราไม่เห็นถูกงู
ฉกงูกัดก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ